กรณีนี้ฮะกรณีที่เด็กจำนวนมากเข้ารับการรักษาตัวหลังจากทานอาหาร
ซึ่งหนึ่งในเมนูนั้นคือไส้กรอก
แล้วเกิดอาการไม่สบายรุนแรงนะฮะ
หายใจเหนื่อยลำบากแล้วก็เหนื่อยง่าย

พบว่าเด็กกินไส้กรอกยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งแหล่งผลิตอยู่พื้นที่จังหวัดชมบุรี
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่บุกโรงงานไส้กรอกนี้
ต้องเรียกว่า พอเห็นภาพของโรงงานเท่านั้นแหละ

ช็อกเลยฮะโรงงานทำไมไม่ได้มาตรฐาน
อุปกรณ์ทำไมมันสกปรกแบบนี้
คือเมื่อวานนี้คณะกรรมการอาหารและยานะครับร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบกองระบาดวิทยาและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าสสจจังหวัดลงพื้นที่นะครับแหล่งผลิตไส้กรอกที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพบกับนางสาวรักทวีขุนแพงแสดงตนเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับ ค่ะ

แต่ดำเนินการผลิตผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกลูกชิ้นและหมูยอ
อกจากนี้ยังพบฉลากผลิตภัณฑ์ไส้กรอก
วัตถุดิบหลายรายการที่ไม่ได้แจ้งเลขสาระบบอาหาร
ถือว่าเป็นการผลิตโดยมีฉลากที่ไม่ถูกต้อง

เต็มร้อยเนี่ยสิบหกจุดหกเองนะฮะ
สอบถามเจ้าของโรงงานยอมรับนะครับว่าเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ไส้กรอก
ตามที่เป็นข่าวจริงแต่หลังจากเป็นข่าวก็ได้เลิกผลิตแล้ว
ส่วนกรณีที่ใช้ไนไตรซึ่งเป็นส่วนผสมของวัตถุกันเสีย
เกินมาตรฐานเพราะเขามีการตรวจสอบกันเจอแบบนี้คุณ
ว่าน่าจะมีส่วนผสมของไนไตรที่เป็นส่วนผสมของวัตถุกันเสียในไส้กรอกเยอะ

แล้วก็พอผู้บริโภคหรือว่าเด็กกินเข้าไปเนี่ย
ก็มีอาการไม่สบายรุนแรงอย่างที่เห็น
ส่วนนี้คุณวัสดุอุปกรณ์ต่างเนี่ยดูสิคุณ
โอ้โหมันดูอะไรก็ไม่รู้อะ
นะฮะเจ้าของโรงงานก็ยอมรับนะครับว่าทุกครั้งที่ผลิตเนี่ย
พนักงานจะตักสารไอ้ไนไตรท์ซึ่งเป็นวัตถุกันเสีย

โดยเกณฑ์โดยกะเกณฑ์ด้วยอะไรรู้ไหมคุณ

ด้วยตาคร่าวด้วยมือด้วยน้ำหนักมือนี่แหละ

ไม่ได้มีการชั่งการตวงการวัดตามมาตรฐานเลย

แล้วก็จากการสอบถามเพิ่มเติม
พบว่ามีการส่งผลิตภัณฑ์อาหารเหล่านี้

มีการส่งไปที่จังหวัดสมุทรสาครและกระจายไปยังทั่วประเทศ
แต่ทีนี้ไม่ได้มีการซัดทอดว่ามีแหล่งผลิตอื่นอีกหรือไม่
แต่ยอมรับว่ามีการผลิตมานานแล้วคุณและสินค้าที่มันออกสู่ท้องตลาดแล้วล่ะ

วันนี้ตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับออย.
มีการแถลงผลการทลายแหล่งผลิตไส้กรอกตรงนี้นะฮะ

แล้วก็ยึดของกลางกว่า สามสิบสอง รายการมูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาท
ของกลางที่สำคัญก็คือพวกไส้กรอก
ลูกชิ้นอะไรที่ไปเก็บมาได้แบบนี้นะฮะ
เอามาวางไว้บนโต๊ะเอามาแถลงเลยนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งความเอาผิดเจ้าของโรงงาน สาม ประเด็น

การใช้ฉลากไม่ถูกต้องไม่มีออยปรับอีก สามหมื่น บาท
แล้วก็สามการเก็บสินค้าส่งตรวจแล็บ
เพื่อตรวจหาสารเคมีปนเปื้อนทั้งไนไตรเบนโซอิกแอซิด

ซึ่งหากพบว่ามีค่าเกินมาตรฐานก็จะมีความผิดเรื่องอาหารไม่บริสุทธิ์
มีโทษจำคุกสองปีปรับ สองหมื่น บาท
คุณเข้าใจไหมตอนที่เจ้าของโรงงานเนี่ย

แล้วบอกไอ้ใส่สารไนไตรเข้าไปวัตถุกันเสียเข้าไป

กะเกณฑ์เอาจากน้ำหนักแล้วก็เอาจากสายตาเนี่ย

ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ทราบที่มาของแหล่งผลิต

จากการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่ปลอดภัย

แล้วก็เตือนไปยังผู้ที่ลักลอบจำหน่ายอาหาร
และผลิตอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต
หากตรวจพบแน่นอนจะดำเนินคดีทันทีนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังโรงงานที่จังหวัดชนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคุณ
เพราะว่าโรงงานนี้ปิดนะครับ

เนื่องจากด้านในมีบ้านพักของพนักงาน
โรงงานแห่งนี้นี่คุณรั้วรอบขอบชิดเลย
กระทั่งพบชาวบ้านในระแวกดังกล่าวก็เปิดเผยนะครับ
โรงงานแห่งนี้ได้มาเช่าที่ในการเปิดโรงงานประมาณสี่เดือนแล้ว

และก็เคยนำไส้กรอกที่ผลิตมาแจกให้ชาวบ้านระแวกนี้ด้วย
ซึ่งตัวชาวบ้านเองก็ได้ลองทอดให้กับลูก
แต่พบว่าสีมันผิดปกติมันแดงแปลกนะ
น่าจะใส่สีผสมอะไรมากเกินไปหรือเปล่า

พอลองเอาไปนึกนะเอาไปนึ่งนะ

ก็รู้ตั้งนานแล้วเป็นโรงลูกชิ้นเขาเขาเป็นลูกค้าประจำกินข้าวที่ร้านหนูเนาะ นั่นแหละ

คนงานเยอะคนงานอยู่ประมาณ สิบคนได้ อ๋อ

จากบ้านเขามาจากบ้านพี่น้องเขาแบบภาคอีสาน

ค่ะหนูไม่เคยมาขายไม่เคยกินไม่ให้หลานกินเขาบอกมันแดงผิดปกติมันใส่สีเยอะไปหรือเปล่า เรารู้ตัวทันว่ามันผิดปกติครับ
มันก็สีมันติดซึ้งเนอะ นะครับ
ทีนี้ทางออยแล้วก็ปคบเขาบอกว่า
ว่าจะมีการพบแหล่งผลิตอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ส่วนสิ่งที่ย้ำเตือนประชาชนคือแบบนี้
ขอให้ประชาชนนะสังเกตรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ต่าง
อาจจะเห็นความผิดปกติที่ยากนะฮะ
แต่ว่าขอให้ท่านดูฉลากผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่ฉลาก
ต้องระบุว่าเป็นไส้กรอกอะไรเป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรแบบนี้
แล้วก็อาจจะมีรูปพรีเซนเตอร์
แต่ไม่มีตราหรือเลขสาระบบออย.
ถ้าไม่มีตราไม่มีเลขสาระบบออยขอให้สังเกตเลย
ว่ามันอาจจะเป็นแบบผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะ

ขอให้เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ

ถ้าพบเจอช่วยเป็นหูเป็นตาให้ทางออยหน่อย
กับสายด่วนออยโทรไปนะฮะหนึ่งห้าห้า
หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศก็ได้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมพอไปตรวจโรงงานแล้วแบบอื้อหือ
ดูสิทลายแหล่งผลิตไส้กรอกมรณะ
ใช่ฮะไส้กรอกพิษไส้กรอกมรณะนะฮะ